หลายภาคส่วนนำโดยนักสื่อสารมวลชนรวมทั้งนักวิชาการค่ะ
ได้ร่วมกันกับเครือข่ายพันธมิตรองค์กรพัฒนาภาคพลเมือง
ด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสังคม
เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในทุกภาคส่วน
อกจากนี้ยังทำหน้าที่ให้ความรู้และช่วยผู้ประกอบการไทย
เปลี่ยนผ่านกระบวนการทำงานให้สามารถค้าขายกับสังคมโลกได้ด้วย
เพราะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนาขององค์กรอย่างยั่งยืน
คำนึงถึงความรับผิดชอบสามด้าน
คือสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล